ปกติที่ไม่มีเหตุการณ์โควิดนี้ก็
วันหนึ่งกำไรก็สองสามร้อยอยู่แล้วนะคะ
ตอนนี้ตลาดปิดเร็วขึ้นภายในสองทุ่ม
ก็คือจะไม่ให้มีแม่ค้าอยู่ในตลาดหลงเหลือเลย
ก็ทำให้ยอดขายเราลดลงไปครึ่งหนึ่ง

กุ้งแล้ววันที่ไม่ได้ขายนี่ไปทำอะไรคะ?

ณตอนมาวันแรกไม่ได้ไปรับจ้างก่อสร้าง
ยังไม่ได้รับจ้าง นี่คือหลังจากที่มาออกรายการแล้ว

เดือนเต็มที่กุ้งไม่มีรายได้เลย
ส่วนมากเลยต้มข้าวใส่เกลือ ค่ะ
ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น

โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน
พบกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ร้องได้ให้ลูกทุ่งสู้ชีวิต
ก็เป็นเกมโชว์หนึ่งเดียวนะครับในเมืองไทยที่ง่ายที่สุดนะครับ
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะครับ
ร้องครบสิบเพลงเนื้อเพลงถูกต้องหมด

คุณผู้ชมที่รักค่ะครั้งที่แล้วนะคะเราอยู่กันกับพี่กุ้งนะคะ
กุ้งคนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสาวแกร่ง
เป็นคุณแม่ที่สู้เหลือเกินค่ะนอกจากสู้เพื่อลูกแล้วยังสู้เพื่อสามีอีกด้วย
ชีวิตเธอสมัยก่อนค่ะไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรมาก
แต่ว่าหลังจากสามี มีอาการเส้นเลือดนะคะในสมองอุดตัน
ก็ทำให้เดินไม่ได้นะเสียไปครึ่งหนึ่ง
เธอก็ดูแลสามีอย่างเต็มกำลังทำงานคนเดียวอย่างเต็มกำลังค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปย้อนดูภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ

สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางพิมนิพา นามสกุลศรีพยัคฆ์ ชื่อเล่นว่ากุ้งค่ะ
อายุ สามสิบแปด ปี อยู่จังหวัดนนทบุรี อำเภอไทรน้อยค่ะ
ครอบครัวของกุ้งอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ
คนที่หนึ่งก็สามีของกุ้งค่ะ ชื่อเล่นว่าเอค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
เขาป่วยเป็นอัมพฤกษ์ค่ะ ช่วยตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
อาการหนักถึงขนาดกินข้าวก็ต้องหยอดเป็นข้าวเหลวๆหยอดใส่ปากเพราะว่า
ปากอีกข้างหนึ่งเขาไม่สามารถที่จะขบเคี้ยวอาหารได้
ช่วงที่เป็นใหม่ๆอาการเขาจะหนักมากขยับอะไรไม่ได้เลย
เวลาอยากจะกินอะไรเขาก็ใช้มือข้างขวาที่เขาพอจะมีแรง
เขียนหนังสือว่าหิวน้ำหิวข้าวหรือว่าอยากเห็นหน้าลูก
เข้าใจความรู้สึกเขาดีค่ะ และก็กุ้งก็สงสารเขา สงสารที่สุด
วันนั้นผมได้ทานกุ้งแล้วผมไปกินหัวกุ้งที่มีมัน
ตัวตัวผมเป็นโรคอยู่แล้วเป็นความดันเป็นไขมันเป็นเบาหวาน
ซึ่งหมอก็บอกว่าเกิดมาจากมันกุ้งเป็นสาเหตุทำให้เส้นเลือดในสมองผมแตก
หลังจากเหตุการณ์วันนั้นทำให้ซีกซ้ายผม ใช้งานไม่ได้ไม่ไม่ไม่ไม่เป็นปกติ
แขนยกไม่ได้กำอะไรหยิบจับอะไรไม่ได้เลย
คนที่สองก็คือลูกชายคนโตค่ะ ชื่อน้ำหนาวค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ
อยู่โรงเรียนวัดเสนีวงศ์ค่ะ เขาอยู่ชั้นป ห้า ค่ะ
เขาเป็นเด็กดีค่ะช่วยเหลือพ่อยามที่กุ้งไปหาเงิน
เขาก็จะคอยหาข้าวให้พ่อกิน คอยหาน้ำคอยหายา

แล้วก็อาบน้ำ เช็ดตัวให้พ่อใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงให้ค่ะ
น้ำหนาวแกจะเป็นเด็กไม่ค่อยยิ้มเพราะว่าแกเหมือนเป็นเด็กที่เก็บกด

แกเห็นกุ้งเหนื่อยแกก็อยากจะช่วยช่วยกุ้งเท่าที่เขาจะทำได้
สงสารลูกมากเลยค่ะอยากให้ลูกได้เล่นได้วิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่นเขา
แต่แกก็ไม่อยากไปเขาบอกว่าถ้าไปแล้วใครจะดูแลพ่อ
คนที่สามก็คือน้องน้ำเหนือค่ะ อายุสี่ขวบอยู่ชั้นอนุบาล โรงเรียนวัดเสนีวงศ์ค่ะ
เขาก็ซนภาษาเด็กๆอะค่ะ แต่เขาก็ใช้ง่ายนะคะ
คนสุดท้ายก็คือตัวกุ้งเองค่ะ
เมื่อก่อนกุ้งกับแฟนก็ทำงานคู่กันนะคะ ก็ยังช่วยกันได้
ตั้งแต่แฟนกุ้งป่วยกุ้งก็ต้องรับภาระคนเดียวทุกอย่าง
ค่าเล่าเรียน ค่ากิน ค่ายา ปัจจุบันกุ้งเป็นแม่ค้าค่ะ ค้าขายค่ะ
ขายหัวหมูพะโล้ต้มค่ะ กุ้งขายอยู่แถวตลาดนัดเอื้ออาทรศาลายาค่ะ
กิจวัตรประจำวันของกุ้งก็คือช่วงหกโมงครึ่งเนี่ยกุ้งต้องแต่งตัวลูก
แล้วไปส่งลูกทั้งสองคนที่โรงเรียนส่งลูกเสร็จกุ้งก็ขี่รถไปเอาหมูที่โรง
ระยะเวลาจากโรงเรียนถึงโรงหมูเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลค่ะ
ที่โรงหมูนี่คือต้องไปแต่เช้านะคะ ถ้าเราไปสายนี่เราจะไม่มีหัวหมูขายเลยค่ะ
พอมาถึงบ้านนะคะกุ้งก็ทำการชำแหละถามว่าทำยากไหม
ทำยากมากค่ะต้องใช้แรงเยอะมากค่ะกุ้งเคยมีครั้งหนึ่งตอกพลาดค้อนไปโดนนิ้วค่ะ
ปลายขวานก็โดนที่มือด้วยเลือดไหลก็ต้องเอาน้ำฉีดให้เลือดมันหาย
แล้วเราก็เอาผ้ามากำมือไว้ให้เลือดมันหยุดเพื่อที่เราจะได้ทำงานต่อ
พอเสร็จจากการที่กุ้งทำหมูแล้วก็ได้เวลาไปรับลูกสาวคนเล็ก
ไปรับสิบเอ็ดโมงค่ะกุ้งต้องไปขายของบ่ายโมง
ถ้ากุ้งไปรับบ่ายสองกุ้งก็ไปขายของไม่ทัน
ก็เลยต้องขออนุญาตครูให้น้องเลิกครึ่งวัน
ส่วนลูกชายขาไปกุ้งก็เอาจักรยานใส่รถซาเล้งไป
และขากลับก็ให้เขาปั่นจักรยานกลับบ้านเอง
กว่ากุ้งจะขายเสร็จกลับถึงบ้านประมาณสามทุ่มค่ะ
รวมระยะทางที่กุ้งใช้ชีวิตอยู่บนซาเล้งก็เกือบร้อยกิโลต่อวันค่ะ
เคยมีวันที่อดที่สุดก็คือต้องต้มข้าวใส่เกลือ
ให้แฟนกินแล้วก็ลูกกินไปก่อน
กุ้งบอกลูกว่ากินไปเถอะลูก
ยังดีเรายังมีข้าวกินเรายังนึกถึงคนอื่นที่เขาไม่มีกินนะลูก
มีกินแค่นี้ก็ดีแล้วแฟนก็กินแต่ก็กินทั้งน้ำตาเพราะเขาช่วยเราไม่ได้
รู้สึกท้อครับทางบ้านผมก็ไม่มีใครเอา

อยู่สู้ทุกวันนี้หาเลี้ยงผมและลูก

ขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมในวันที่ผมเป็นแบบนี้

ถ้าไม่มีผู้หญิงวันนี้ก็คงจะไม่มีผมในวันนี้

โตไปจะได้เอาตังค์ทำงานไปเลี้ยงพ่อแม่ครับ

ไปซื้อยาและพาแฟนกุ้งไปกายภาพ

กุ้งจะนำเงินส่วนนี้ไปซื้อลอตเตอรี่

เพื่อที่เขาจะได้ช่วยกุ้งได้อีกแรงหนึ่ง

คุณหมอที่ทำการผ่าตัดเขาก็

เพราะว่าการเจาะคอเนี่ยมันติดเชื้อง่าย

กุ้งจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เขารอด

รักที่สุดก็คือคนนี้ครับผู้หญิงคนนี้

ขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมในวันนี้ครับผม

มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตต้องการเงินทุน
เอาเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

กินข้าวและยัง
กำลังเฮ็ดหยังน้อ
คือทอดหลายหลายหัวใจ
ให้โทรมาถาม

มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณกุ้งร้อง

คุณกุ้งนะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
คราวที่แล้วเธอก็มาเป็นนักสู้ชีวิตไปแล้ว
คราวนี้ก็จะมาทำหน้าที่ต่อ
มาดูซิว่าเธอจะทำสำเร็จไหมนะครับ

ว่าเหนื่อยคำว่าเมื่อยก็สะกดไม่เป็น
ขอสู้เพราะอยากเห็นลูกและสามีได้อยู่ดีและแข็งแรง

เชิญครับ สวัสดีครับคุณกุ้งครับ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับคุณกุ้ง

วันนี้ก็ มากับครอบครัวของคุณกุ้งเหมือนเดิมนะครับ
ทางด้านล่างนะครับก็ขอต้อนรับสามีนะครับ
คุณเอแล้วก็น้องน้ำหนาวแล้วก็น้องน้ำเหนือ

หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันหนึ่งอาทิตย์

หลังจากที่ไม่ได้เจอก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะ
ยังต้องหาเงินขายของหาเลี้ยงพวกเขาเหมือนเดิม

กุ้งขายหัวหมูพะโล้อยู่ที่ไหนคะพี่กุ้ง
อยู่ที่ตลาดนัดเอื้ออาทรศาลายาค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างขายดีไหม?
ตอนนี้เหรอคะปกติที่ไม่มีเหตุการณ์โควิดนี้ก็
วันหนึ่งกำไรก็สองสามร้อยอยู่แล้วนะคะ นะ ค่ะ

ใช่ค่ะตอนนี้ตลาดปิดเร็วขึ้น

ก็คือจะไม่ให้มีแม่ค้าอยู่ในตลาดหลงเหลือเลย
ก็ทำให้ยอดขายเราลดลงไปครึ่งหนึ่ง

ใช่ค่ะ จากที่เราอะได้น้อยอยู่แล้ว
เราก็ได้น้อยครึ่งไปอีกอะค่ะ
โอ้ทีนี้ก็คือลำบากเลยพี่กุ้ง
แต่ว่าเรื่องค่าช่งค่าเช่า

คืออยู่ในช่วงนี้เขาอาจจะให้เรายังไม่ต้องจ่าย

พอเลยช่วงนี้ไปเราก็ยังทบให้เขาเหมือนเดิม

ณตอนนี้การค้าขายรายได้ลดลงเกินครึ่ง
นั่นก็หมายความว่าสภาวะครอบครัวนี่

ใช่ค่ะพี่ลำบากลำบากกว่าแต่ก่อนเยอะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเราหาเงินได้น้อย
น้อยเหลือเกินน้อยมาก
คือจากแต่ก่อนเราได้สองร้อย สามร้อยวันไหนเสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราขายได้สามร้อยก็ก็ยังโอเคหน่อย
แต่พอตอนนี้เราได้กำไรร้อยกว่าบาท ค่ะ

เพราะว่าซื้อข้าวซื้อกับข้าว
ซื้อของใช้ ซื้อยาให้เขา
ก็แทบจะ รายได้เนี่ยหายไปครึ่งหนึ่ง
แต่รายจ่ายเหมือนเดิม เท่าเดิม เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเท่าเดิมพี่กุ้งค่ะครั้งที่แล้วจำได้ว่าพี่กุ้งเล่าให้ฟัง
ว่าตอนไปซื้อหัวหมูเนี่ยก่อนจะมาทำพะโล้
เห็นบอกต้องแย่งกันเพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าหลายเจ้า

สบายมากเลือกคุยแบบตามใจชอบเลย

เขาบอกกันว่าเอาไปเยอะก็เน่า
เพราะขายไม่ได้ไม่มีคนเดิน
ณตอนนี้ยังขายทุกวันไหมคะหมูหัวหมูพะโล้เนี่ย
ตอนนี้ขายบ้างไม่ได้ขายบ้างค่ะ
เพราะว่าแทบจะขายไม่ได้เลยค่ะ
กุ้งแล้ววันที่ไม่ได้ขายนี่ไปทำอะไรคะ

ตอนมาวันแรกไม่ได้ไปรับจ้างก่อสร้าง

ก็เลยผันตัวเองไปรับจ้างก่อสร้างด้วย

หิ้วปูน เทปูนค่ะ

พี่เอพี่เอทราบไหมคะว่าพี่กุ้งเขาไปรับงาน

คุยกันว่าไง ถ้าถ้าไม่ไปก็ไม่มีไม่มีอะไรกิน

คือพี่กุ้งมันจำเป็นที่เราจะต้องไปเพราะว่า
รายจ่ายมันจ่อตลอดเลยพี่กุ้ง

โยนปูน หิ้วเทเพราะปูนกัด
แต่ว่ากลับมาเรา
เขาก็ถามเรานะว่าแม่เหนื่อยไหม
บอกเหนื่อยแต่เห็นตังค์แล้วก็หายเหนื่อย

เธอก็ได้กินเธอก็ได้ซื้อยาฉันก็หายเหนื่อยแล้ว

ยังได้เยอะกว่า ไปขายที่ได้ร้อยกว่าบาท

เป๊กเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนนะคะคุณผู้ชม
หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย แต่ว่าคนที่เราเป็นห่วงที่สุดก็คือ
แรงงานที่จะต้องหากินรายวัน
กุ้งในสภาวะอย่างเรา

บางบริษัทก่อสร้างที่ว่าไปรับจ้างนะคะ

ไม่ให้ผู้รับเหมาเข้าไป
บางผู้รับเหมาก็ก็ได้ทำ

ได้แต่ที่ว่าโครงการใหญ่เขาก็สั่งปิดค่ะหยุด

ครอบครัวของพี่กุ้งที่กำลังลำบาก
เป๊กคิดว่ามีอีกหลายครอบครัว

วางแผนในครอบครัวคือเรารายได้น้อย

นอกเหนือจากที่มันไม่จำเป็นในในชีวิตประจำวัน

เรามีข้าวกินก็พอแล้วค่ะ

ตอนนี้พี่กุ้งอยู่บนเวทีของเราคุณป่า
บนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราค่ะ

แต่รางวัลของเรายังเท่าเดิม
ไม่ลดไปตามสภาวะของโควิด สิบเก้า แน่นอนนะคะ
เดี๋ยวจะเริ่มให้พี่กุ้งแข่งขันร้องเพลง

ตอนนี้มีเงินสะสมอยู่สองหมื่นบาท
ตัวช่วยที่เราให้ไว้๓ตัว

มาเริ่มกันนะครับที่เพลงที่สาม
เพลงนี้ก็มูลค่า สี่หมื่น บาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
โอ้โห

เพลงนี้เก่า เก่ามากตั้งแต่ อายุ สิบยี่สิบหน่อยๆได้
พออินโทรขึ้นมาก็จะเห็นความท้อเลยพี่กุ้ง
ทีนี้ครับคล้ายครับคลาน่าจะใช้คำนี้ได้
แต่ถ้าร้องคงไม่ได้แน่
ก็เอาชัวร์นะพี่กุ้งนะ
เพราะว่าถ้าผิดคือเกมจบเลยนะค่ะ
ไม่มั่นใจแน่นะเพราะว่ามันครับคล้ายครับคา

ตัวช่วยยังเหลืออยู่ครบเลยนะครับสามแผ่นป้าย

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สาม
คุณกุ้งครับในเพลงนี้คุณกุ้งจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้นะครับ สู้อยู่แล้วนะครับ
ต้องการสองแสนบาทนะครับเพิ่งได้ไปสองหมื่นนะครับ

ตอนนี้ก็คงต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ
นึกทบทวนถ้ามันไม่มั่นใจ

แผ่นป้ายนะครับเลือกใช้ได้ตลอดทั้งการแข่งขันในเพลงนี้
คุณกุ้งจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทำไมพี่กุ้งขอฟังเหตุผลก่อน

แล้วก็คือเปิดฟังประจำแต่ไม่ได้ไม่ได้ร้องคอ
ไม่ได้เจาะจงว่าฉันชอบเพลงนี้ฉันต้องร้องเพลงนี้ค่ะ
คือเราฟังผ่านคือเราชอบเราชอบเป็นคนชอบฟังเพลง

แต่ไม่มีโอกาสที่จะซ้อมหรือว่าร้อง
คือเหมือนฟังแล้วก็ผ่านฟังแล้วก็ผ่านอย่างนี้คือชอบ
กุ้งแต่ว่าตัดสินใจไปแล้วนะคะว่าจะเล่นจะร้องโดยแบบไม่ใช้ตัวช่วย
หลังจากนี้ประคองสติให้ดีขอให้เนื้อเพลงที่ผ่านมาน่ะ
ตอนนี้กลับมาอยู่ในความทรงจำของพี่กุ้งและผ่านไปให้ได้นะพี่กุ้งนะ ค่ะ ค่ะ

ก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าไม่ใช้ตัวช่วยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามร้องผิดเลยนะครับ
แม้แต่คำเดียวจนกว่าดนตรีจะจบลงนะครับ ขอให้โชคดีนะครับคุณกุ้ง

เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
ไม่กลับมาเลยบางกรวย ป่า

อยู่ลำลูกกา คงแน่นายเมืองนนท์สินา
อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบางกรวย
ไปเป็นนุ่มประทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดินรู้
พอรวยพี่คงมีแฟนสวย ทิ้งทางบางกรวย ให้คอยโศกา
เธอย้ายไปดวงใจแทบปน โอ้สาวเมืองนนท์ต้องทนบนหา
อยากหิวมังคุด ละมุดพุทรา

ไม่กล้าจะทำ วันไหนว่างให้มาบางกรวย
รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำยังเป็นหนึ่งบนถึงประจา
ไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต